คุณผู้ชมคะดูข่าวนี้กันหน่อยจะได้เป็นแรงบันดาลใจ
ในการเก็บหอมรอมริบในการเก็บตังค์
การที่จะเก็บเงินได้สักประมาณเกือบเกือบแสนสี่

จะต้องใช้เวลาเท่าไหร่ถ้าเกิดเป็นคุณผู้ชม
เพราะว่าที่จะให้ดูต่อไปนี้เป็นข่าวที่
แล้วถามว่าสดหรือผ่อนสดค่ะพี่
ค่าออกรถก็คือจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันสองร้อย บาท

วันนี้ชำระเป็นเงินสดหรือเงินโอนคะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวให้ฝ่ายผู้การรับก่อนนะคะ เงินสด
พี่ พี่ยกยี่สิบมาหมดเลยเหรอคะ แสนกว่าบาทเนี่ยนะคะ ครับ
ทุกคนช่วยด้วยเดี๋ยวมีผีพนักงานทุกคนคะ ช่วยนับตังค์หน่อยค่ะ
โอ้โห ดูสิ มาแบบ ใช่เกือบแสนสี่แล้วมาแบบเป็นตั้งๆเลยอะ เกือบแสนสี่เหรอ
แบงค์ยี่สิบแบบหลายตั้งนะ แบงค์ห้าสิบแบงค์ร้อยนี่เป็นเงินที่ได้จากการขายกะละแมล้วนๆเลยนะ ครับ
โอ้โห แล้วเอาใส่กระเป๋ามากระเป๋าหรูหรามากขอบแคบ ใส่ถุงก๊อบแก๊บมาค่ะคุณผู้ชม ค่ะก๊อบแก๊ บๆครับ
คือคนเข้าไปดูคลิปนี้ก็มีทั้งแซวด้วยแหละว่าแบบว่าอุ๊ยเนี่ยลูกค้าติดไมค์ด้วยนะ
จริงคงจะคุยกันเรียบร้อยแล้วแล้วคงทางร้านทางโชว์รูมทางศูนย์เนี่ย
เขาคงอาจจะขอแบบถ่ายคลิปแล้วนี่ดูภาพสิการนับตังค์เนี่ย
โอ้โหต้องเอากี่คนมานับ ก็เนี่ยมากันหมดทั้งร้านเลยค่ะ
เกณฑ์มามานั่งนับตังค์แบงค์ยี่สิบแบงค์ห้าสิบแบงค์ร้อยแบบนี้
แล้วค่าออกรถทั้งหมด หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันสองร้อย บาทค่ะ
เขาเขียนแคปชั่นเอาไว้บอกว่าแม่ค้าขนมหวานซื้อสดแบบตะโกน
นี่แหละค่ะถามว่าผู้ชายคนนี้คือเขาเป็นสามีของแม่ค้าขนมหวาน
แม่ค้าก็ขนมหวานคนนั้นก็คือร้านกะละแมแม่สุนันค่ะ
ขนมหวานเมืองเพชรสองสามีภรรยาเนี่ยนะเขาใช้เวลา
เก็บเงินก้อนนี้ใช้เวลาเท่าไหร่รู้ไหมคุณ
สามเดือน สามเดือนในการเก็บเงินมาซื้อเวสป้าคันเกือบแสนสี่
นี่ออกบูธไปขายขนมสักแปดงานได้นะคะ
แล้วฝ่ายภรรยาเนี่ยก็มีการโพสต์คลิปตอนที่มาซื้อรถด้วย
เขียนเอาไว้บอกว่าทำงานเหนื่อยมาทั้งปี
ตกลงกันว่าแบงค์ยี่สิบที่ขายได้ทั้งหมดเนี่ยยกให้นางอยากได้เวสป้าก็เลยหอบมาเลยสิ
สามีดีเด่นแล้วนี่มีคนไปคอมเมนต์นะมีคนไปคอมเมนต์แซวว่าไงรู้ไหม
กระเป๋าใส่เงินไฮโซมากแม่ ดีใจด้วยนะคะน้องตาลฝั่งภรรยาชื่อคุณตาล

บอกว่าขอบคุณนะคะตั้งแต่อยู่กันมาเนี่ยค่าแรงนางไม่เคยได้

คิดดูแล้วกันไม่เคยได้ค่าแรงเลย

ทำมาเท่าไหร่ให้หนูอย่างเดียวเอาจริงก็สงสารนางนะ

คราวนี้เนี่ยฝ่ายสามีบอกว่าอยากได้เวสป้าไง

ใช่คุณภรรยาก็จัดให้นี่คนเข้าไปคอมเมนต์เยอะนะคะ
เขาบอกว่าเป็นแรงบันดาลใจในการเก็บเงิน
เออเผื่อบางคนจะแบบเป็นตั้งเป้าไว้ไง
ปีใหม่ปีนี้ฉันจะเริ่มต้นเก็บเงินอย่างนี้
พี่น้ำแข็งถามใช่ไหมว่าอยากให้คอมเมนต์มาหน่อยว่าใช้เวลา
เก็บเงินแสนสี่เท่าไหร่ ผมขอวันเดียวเออ
ขอพี่ขวัญเจ็ดหมื่นพี่น้ำแข็งเจ็ดหมื่น
วิธีการนี้ไม่ได้เรียกเก็บเรียกไถ